คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ ภายใต้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
มุ่งเน้นการสร้างนวัตกรรมสื่อ และส่งเสริมการพัฒนาสื่อให้มีคุณภาพ
จึงจัดทำตัวชี้วัดนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ผ่านการวิจัยต่างๆ เพื่อให้ผู้ผลิตสื่อ
สามารถใช้ในการประเมินตนเองเบื้องต้น
โดยดัชนีนี้จะครอบคลุมประโยชน์และความสามารถสื่อที่ผลิตในด้านต่างๆ ได้แก่

การสร้างผลกระทบและความเปลี่ยนแปลงในสังคม
การมีส่วนร่วมของผู้ใช้งาน
ความใหม่ ผู้สร้างและผู้ประกอบการนวัตกรรม
ธรรมาภิบาล และความรับผิดชอบทางดิจิทัล
บทบาทหน้าที่การเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้ใช้
เทคโนโลยี และประสบการณ์ใช้งาน
ความเป็นส่วนตัว และองค์ประกอบเชิงลบ
การวิจัยนี้จะนำไปสู่การสร้างมาตรฐานตัวชี้วัด
ในการประเมินผลงานนวัตกรรมสื่อ
เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนา
นวัตกรรมสื่อที่มีคุณภาพในสังคมไทยต่อไป

คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์